คุณผู้ชมมาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากใกล้ตัวพวกเราสามคนด้วย ครับ
แค่ออกจากบ้านมาเราก่อให้เกิดขยะแล้วนะ
เราซื้อของกินอะไรแบบนี้เกิดขยะ
แล้วคุณผู้ชมแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยนะมีขยะถึง เก้าพัน ตันครับ
ก็ต้องใช้งบประมาณในการบริหารจัดการขยะสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี
มันมากขนาดไหนอะคือถ้างบประมาณด้านการศึกษาเนี่ย

ดังนั้นครับเพื่อลดการใช้งบประมาณในส่วนนี้
ทางกรุงเทพมหานครพยายามกระตุ้นผ่านโครงการต่างๆ
จะได้ลดปริมาณขยะลงให้ได้ หนึ่งพัน ตันต่อวัน
และรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรุงเทพมหานครมีขยะมากถึงวันละ หนึ่งหมื่น ตัน
กระทั่งช่วงโควิดที่ผ่านมาปริมาณขยะลดลง
และปัจจุบันปริมาณขยะในกรุงเทพมหานคร

ในแต่ละปีกรุงเทพมหานครใช้งบประมาณ

โดยขยะหนึ่งตันใช้งบประมาณในการกำจัดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แบ่งเป็นค่าเก็บขนส่ง หนึ่งพันสองร้อย บาท

ดังนั้นขยะจำนวน เก้าพัน ตันต่อวัน
กรุงเทพมหานครจะต้องจ่ายค่ากำจัดขยะมากถึง
วันละ สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนบาท
การที่เราลดขยะหรือมีส่งเสริมการคัดแยกเนี่ย

แล้วก็งบประมาณที่ลงไปในค่าจัดการขยะ

ซึ่งงบประมาณนี้ก็อาจจะเอาไปทำเรื่องอื่นได้

จะถูกส่งไปกำจัดแบ่งตามจุดต่างๆทั้งหมดสามแห่ง
คืออ่อนนุษย์สายไหมและน้องแขม
แต่ละที่จะมีการกำจัดแตกต่างกัน
เช่น บางที่มีโรงขนถ่ายขยะ เตาเผา โรงทำปุ๋ยหมัก
เพื่อนำปุ๋ยที่ได้มาใช้ในการบำรุงต้นไม้
ในกรุงเทพมหานครต่อไป
ซึ่งในที่สุดเราต้องลดขยะให้ให้ได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้
คน ไม่รับ บรรจุภัณฑ์ไม่รับหลอด
ไม่รับแก้วไม่รับถุงพลาสติกอันนี้ก็ช่วยได้
หรือว่าถ้ามีขยะแล้วก็ต้องคัดแยก
ก็จะทำให้ขยะปลายทางมันลดลงนะครับ
ปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้ทำโครงการต่างๆ

แยกขยะเปียกกับขยะแห้งออกจากกัน

ไปจนถึงโครงการอื่นเพื่อกระตุ้นพฤติกรรมลดการสร้างขยะ

กรุงเทพมหานครตั้งเป้าลดขยะลง หกถึงเจ็ดร้อย ตันต่อวัน
และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะต้องลดให้ได้ หนึ่งพัน ตันต่อวัน